ดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยเรื่องใกล้ตัวที่เราต้องตรวจสอบกันรายวันเลยนะคะ
หลายพื้นที่บ้านท่านเป็นยังไงบ้าง
ไม่ต้องเอาเมื่อวานเอาวันนี้แหละเอาปัจจุบันนี่แหละ

รายงานสภาพอากาศกันหน่อยนะคะแต่ว่าพาไปดูเมื่อวานนี้
ปฐุมธานีบอกว่าเดือดร้อนเดือดร้อนมากเลย
เพราะว่าจากสภาพถนนอย่าเรียกว่าถนนให้เรียกว่าคลองย่อม

รถยนต์แท็กซี่อะเนี่ยเห็นไหม ลุยน้ำไป แบบคือรถ

ใช่ค่ะคือความสูงน่าจะประมาณหัวเข่าได้ไหม
เกือบเข้าบ้านประชาชนนะคะแต่ว่ารถใหญ่เนี่ยยังสามารถที่จะสัญจรฝ่าไปได้
ฝืนไปได้แต่รถเล็กนี่หมดสิทธิ์เลยนะคุณไม่ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
นี่ค่ะถนนในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีเยื้องกับตลาดรังสิตปทุมธานีนะคะ
กลายเป็นคลองไปแล้ว กลายเป็นคลองไปแล้วนะคะ
เอาล่ะประชาชนในพื้นที่เนี่ยเห็นไหมต้องเดินลุยน้ำกันแบบนี้ค่ะ
หนักจริงเมื่อวานนี้ บ้านคุณตกหนักไหม ครับ
ก็ตกก็ตก เออแต่โชคดีบ้านผมไม่ได้แบบน้ำท่วมแบบแบบนี้ ตกเนอะ
ฝนถล่มปฐุมถนนกลายเป็นคลองอ๋อลืมบอกไปไม่ต้องบอกผู้ว่าชัดชาตินะ
คนละจังหวัดกันปทุมธานีเดี๋ยวมีใครใครเขินอีกนะคะ มันปทุมธานี
มาร้องเรียนท่านชัชชาตินะคะอะอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้นี่คือ
เขาเรียกอะไรนะนี่นี่ดูเหตุการณ์นี้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยว
ยังไง ในเมื่ออิ่มจังตังอยู่ไม่ครบแล้วอะกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วอะ
ลมมาแบบนี้ฝนมาแบบนี้ก็ต้องหอบชามนี้สิคะ เออ โอ้
กลัวไม่อิ่มห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะพายุงวงช้างไอ้เหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นสักประมาณสิบนาทีมันนานพอที่คนจะหยิบมือถือมาถ่ายคลิป
แล้วก็ส่งต่อกันในโลกออนไลน์ให้เราได้เห็นด้วย ยาว มันยาวมากเลยนะ เออ
นี่ค่ะพายุงวงช้างโผล่กลางหนองหานสกลนครนะคะ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาถ่ายไว้ได้ บนตัวอาคารของโรงพยาบาลสกลนครนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราบอกว่าก่อนที่จะเกิดปรากฏการณ์พายุงวงช้างนะ
สภาพอากาศในพื้นที่คือร้อนมาก อบอ้าวตลอดทั้งวันเลยจนกระทั่งตกเย็นปุ๊บ ครับ
เอาละเมฆฝนดำก่อตัวมาแล้วพอก่อตัวปุ๊บฝนตกหาใหญ่เลย
ตามมาด้วยปรากฏการณ์พายุงวงช้างนะคะ ปรากฏการณ์นี้สร้างความฮือฮากับคนที่เจอไม่น้อย
คือทันโทษนะเกิดมายังไม่เคยเห็นกับตาตัวเองสักครั้งหนึ่งเลย
เห็นแต่ในภาพข่าว เห็นในภาพข่าวใครที่ได้เห็นนี่โอ้โห
มุมหนึ่งเนี่ยก็ระทึกมุมหนึ่งก็หวาดเสียวนะคะเพราะว่า สถานการณ์ สภาพอากาศในพื้นที่ก็แต่มุมหนึ่งมันก็
ถือว่าไม่โอเคแหละแบบนี้นะคะปิดท้ายกันด้วยพายุ รุ้งกินน้ำรุ้งกินน้ำ
นี่โอ๊ยมัดเมื่อเช้านี่เมื่อเช้าเลยอ่า
กรุงเทพและปริมณฑลนะคะเมื่อเช้าตรู่ที่ผ่านมาเราอ่านข่าวกันใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
โอ้มีคนได้เห็นภาพนี้นี่ถ่ายจากออฟฟิศเรา
ก็เนี่ยบนตึกแถวไทยรัฐนี่แหละ สวยสวย ใช่สวยไหม คุณหันมามองแล้วก็บอกว่าสวย
คุณน่ะสวย เอขอบคุณมากนะคะนี่พายุไม่ใช่สิรุ้งกินน้ำ
แล้วมันขึ้นเป็นสองเส้นเลยไหมสองแนว ฟ้า หลังฝน ใช่ สวยเนอะกี่สีคะ
นี่กี่สี นะ เจ็ดสิครับ เมื่อเช้าเห็นมีคนถ่ายภาพนี้ลงในโซเชียลกันหลายคนเหมือนกัน
เออสวยดีนะฮะเอาระวังยังคงมีฝนตกนะฮะตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะฮะ
ระวังกันต่อเนื่องด้วยทั่วทุกภาคของประเทศครับ